สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
วันนี้อากาศร้อนจัดอีกหนึ่งวัน
หลังจากนั้นเตรียมรับมืออากาศแปรปรวนจากพายุฤดูร้อน
เนื่องจากลมหนาวจากประเทศจีนถอยร่นกลับประเทศไปแล้ว
ส่วนลมทะเลที่เคยพัดพาเอาความชื้นเข้าสู่ประเทศไทยอ่อนกำลังลงมาก
ลักษณะแบบนี้ทำให้อุณหภูมิทั่วไทยพุ่งสูงขึ้นอากาศร้อนจัด
ต่ำสุดวัดได้ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุดวัดได้ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ
ดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้วันนี้หลายพื้นที่ทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต ห้าสิบสามจุดห้า องศาเซลเซียส รองลงมาเป็นบางนากรุงเทพ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง องศา
และอันดับที่สามจังหวัดชลบุรี ห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
วันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงน้อยมากมีเพียงร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่เท่านั้น
กรุงเทพมหานครอากาศร้อนจัดตลอดทั้งวัน
วัดได้ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
แต่ว่าค่าดัชนีความร้อนอาจจะสูงทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
พรุ่งนี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้า
อากาศจะกลับมาแปรปรวนอีกครั้งจากอิทธิพลของพายุฤดูร้อน